ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับเรามีทวนาเมนต์นะครับชุดใหญ่
ก็เหลือแต่การเรียกตัวนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมกันซึ่งตอนนี้ก็แน่นอนครับ
รอไทยลีกเปิดในช่วง สองถึงสาม นัดนะครับจะใช้เวลาในช่วงนั้นดูฟอร์มของนักเตะครับ
แกนหลักมีอยู่แล้วนะครับจากการให้สัมภาษณ์ของทั้งโค้ชโตยแล้วก็โค้ชโชคนะครับ
ก็จะต้องหามาเสริมนะครับก่อนที่จะไปลุยไทยนะครับในช่วงปลายเดือนหน้า
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในรายการชัยนาครับโปรแกรมของทีมชาติชุดใหญ่
แล้วก็มีการยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับจากคุณโทนี่กิติศักดิ์จำปาทิพย์พงศ์ผู้ในการทีมชาตินะครับ
เชื่อมั่นเหมือนกันว่าสัปดาห์นี้ครับเกมแรกของศึกไทยลีกหนึ่งทีมงานสตาฟเนี่ย
ก็มีเวลานะครับเตรียมตัวอยู่แล้วที่จะเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะ สองถึงสาม เกมด้วยกัน
คือไปทุกวันนะครับเพราะว่ามันเตะวันแรกเนี่ยก็คือวันนี้ก็จะไปทุกสนามให้ได้มากที่สุด
แล้วก็เชื่อว่าโคชโตยแล้วก็โค้ชโชคนะครับจะทำงานอย่างหนักเพื่อหานักเตะที่ผลงานยอดเยี่ยมเข้าสู่ทีมชาติไทย
รวมถึงนักเตะจากชุดเอเชียนคลับนะครับซึ่งเป็นแกนหลักก็จะตามไปดูฟอร์มต่อ
ส่วนบอลหญิงทีมชาติครับมีการจัดประชุมคณะผู้ฝึกสอนเพื่อรายงานความพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขันไซปรัสคัพ
นะครับก็เป็นรายการอุ่นเครื่องเหมือนกันในสัปดาห์หน้า
แล้วก็แนะนำทางเวราพาวนะครับโค้ชหญิงชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งจะมาเป็นที่ปรึกษาในการเตรียมทีมสู้ศึกบอลโลก

และมีประสบการณ์ในฐานะที่ปรึกษาด้านเทคนิค

ซึ่งจะเข้ามาช่วยในการทำงานของโค้ชหนึ่ง

รวมถึงให้คำแนะนำกับทีมเยาวชนหญิง
ทั้งรุ่นสิบเก้าปีแล้วก็สิบหกปี

จะเป็นการพิสูจน์ความสามารถรายบุคคล
และมีผลต่อการพิจารณาคัดเลือกผู้เล่น
ไปบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยครับ

เกมเริ่มสองทุ่มราชบุรีครับ